ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากว่า สามสิบ ปีบนเส้นทางสายดนตรีของผู้หญิงที่ชื่อว่าแหวนธิติมานี้นะคะ
มีเรื่องราวมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องราวของบทเพลงค่ะ
โด่งดังแล้วก็เป็นอมตะมามากกว่าหนึ่งร้อยบทเพลงเลยทีเดียวนะคะ

ในวันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราขอคัดเลือกบทเพลงที่ดังข้ามเวลามาเลยนะคะห้าบทเพลง
ให้ได้ฟังกันแล้วก็ได้รำลึกถึงพี่แหวนธิติมากันด้วยค่ะ

เริ่มที่เพลงนี้ค่ะ
ไดอารี่สีแดงเพลงรักหวานซึ้งที่อยู่ในอัลบั้มชุดแรก

โดยมีเต๋อเรวัตพุทธินันนั่งแท่นโปรดิวเซอร์
แต่ก็ถือเป็นบทเพลงโปรดในดวงใจของแฟนเพลงของแหวนธิติมามาจนถึงทุกวันนี้

ผลงานการเขียนเนื้อร้องจากปลายปากกาของนักแต่งเพลงมือฉมังดี้นิติพงษ์หอนาค
เพลงนี้นอกจากจะส่งให้ชื่อของแหวนธิติมาขึ้นธรรมเนียบ

ยังเป็นเสมือนบทเพลงสัญลักษณ์ประจำตัวของเธออีกด้วย
ที่ไหนจะรู้ดี เห็นความดี อีกหนึ่งผลงานเพลงดังความหมายดีๆของแหวนทิติมา
ที่เกิดขึ้นจากปลายปากกาของดี้นิติพงษ์หอนาค
ก็คือเพลงนี้ค่ะคนที่รู้ใจ
ซึ่งอยู่ในอัลบั้มชื่อเดียวกันในปี สองพันห้าร้อย
และถูกนำมาใช้ประกอบภาพยนตร์ไทยระดับมัสเตอร์พีซ

น ใคร จะเข้าใจเธออย่างฉัน ฝนร่วงหล่นมาช้าๆจากดวงดาว
ฟ้ายังมีฝนแต่งโดยนิ่มสีฟ้า
คือบทเพลงเพราะที่ถูกบรรจุไว้ในอัลบั้มสัญญิงสัญญา

และถือเป็นบทเพลงสร้างกำลังใจให้กับผู้ที่ตก

อีกหนึ่งบทเพลงที่เราขอคัดมาให้เป็นบทเพลงที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำ
ของแฟนเพลงร็อกเกอร์หญิงหัวใจแกร่ง

จากอัลบั้มจุดในปี สองพันห้าร้อย
ที่ได้ดี้นิติพงศ์หอนาคมาแต่งเนื้อร้องให้
ซึ่งแม้ว่าจะเป็นเพลงร็อกบาดลึกจังหวะช้า
แต่ความหมายแฝงไปด้วยการมีความหวังในความรัก
ค่ะ จะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ในสายตา จากผลงานเพลงขึ้นหิ้งเรามาดูผลงาน ห้า อันดับอัลบั้มขายดีแห่งยุค
ในระหว่างที่เธอยังสังกัดอยู่ค่ายเพลงดังฝั่งอโศก

อัลบั้มแรกในการเปิดตัวเป็นศิลปินหญิง
เต็มตัวของค่ายเพลงแกรมมี่ในปี
สามารถทำยอดขายในขณะนั้นได้สูงถึง สองแสนแปดหมื่น ตลับ
อันดับที่ สี่ เท่ากันที่ ห้าแสน ตลับ
ได้แก่อัลบั้มเรามีเราในปี สองพันห้าร้อย
และอัลบั้มคนที่รู้ใจในปีถัดมา
อันดับที่ สาม อัลบั้มหัวแม่โป้งในปี สองพันห้าร้อย
มียอดจำหน่ายราว หกแสน ตลับ
จุดทำยอดขายสูงทะลุ เจ็ดแสนห้าหมื่น ตลับ
และยอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งของร็อกสตาร์หญิง
สร้างประวัติศาสตร์ในวงการเพลงไทยแหวนธิติมาคนนี้
คือผลงานอัลบั้มที่ สี่ ในชีวิตของเธอ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้แก่อัลบั้มสัญญิงสัญญา
ด้วยจำนวนสูงถึง เก้าแสน ตลับค่ะ
อัลบั้มสัญญิงสัญญานอกจากจะมีเพลงเอกใครสัญญิงสัญญา
ยังมีเพลงอมตะฮิตติดหูมาจนถึงทุกวันนี้
ทั้งฝายังมีฝน ยึกยักษ์ รวมอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วย

ก็ต้องบอกว่าเป็นยอดจำหน่ายมหาศาล

ให้เป็นตำนานบทหนึ่งของวงการเพลงไทยค่ะ
เกิดเป็นคน
ย่อมมีเสียน้ำตา